อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมคือ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอยเพชรเกษม
คือตำรวจเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งมาว่าบ้านหลังนี้
มันน่าจะมีเหตุฆาตกรรมอำพรางฝังดินเกิดขึ้น
แล้วก็ถูกฆ่าแล้วก็ฝังดินอยู่ตรงนั้น
พอรู้เหตุการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่ขนกันมาเลยนะคะ
โมงครึ่งค่ะพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานด้านสืบสวน
พร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจนครบาลชุดสืบสวนกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
หน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก รวมกันแล้ว สิบสี่ นายนะคะ
ลงพื้นที่เลย เจ้าหน้าที่พอไปถึงเนี่ย
ชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก ก็เข้าล้อมตัวบ้านเอาไว้ก่อน
แล้วก็ตะโกนเรียกให้บุคคลที่อยู่ข้างในแสดงตัว
ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับค่ะก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปเลย
แล้วก็พังทั้งประตูทางเข้าแล้วก็ประตูหน้าต่างด้วย
โยนระเบิดสตันบอมเข้าไปข่มขวัญก่อน
แล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่ทุกห้อง
พอเข้าไปถึงโซนห้องนอน
เจอนายอภิชัยหรือนายไอซ์วัยสี่สิบเอ็ดปีซ่อนตัวอยู่
สภาพเหมือนคนเมายาเลยค่ะ
แต่เขาไม่ได้อยู่มือเปล่านะคะ
แล้วก็เครื่องกระสุนเต็มแมกกาซีนสิบห้านัดด้วย
ปืนเนี่ยมันอยู่ในสภาพขัดลำกล้อง
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะพยายามต่อสู้
แต่ปืนดันขัดลำกล้องก็เลยทำได้แค่ซ่อนตัว

พบของกลางเป็นยาเสพติดก็คือไอซ์
บรรจุในซองซิปใสจำนวนหนึ่ง

มีถังแก๊สหุงต้มขนาด สิบสามจุดห้า กิโลกรัมวางอยู่ปลายเตียงนอนหนึ่งใบ
มีจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดที่ใช้สำรวจความเคลื่อนไหว
บริเวณทางเข้าออกภายในบ้านอยู่ปลายเตียงอีกหนึ่งจอ
ตรวจพบหีบเหล็กและหีบไม้ต้องสงสัย
ใส่กุญแจล็อกอย่างดีวางอยู่ในบ้านอีกสองหีบ
และที่สำคัญมีร่องรอยกระสุนปืนบนฝ้าเพดานเยอะมาก

นายอภิชัยคนนี้เวลาเมายามาก
ชอบยิงปืนใส่ฝ้าเพดานบ้านตัวเองหลายนัด

เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยู
เข้าตรวจสอบพื้นที่ลานดินว่างในป่าย่าหลังตัวบ้าน
ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสักสองร้อยเมตร
ก็ใช้จอบแล้วก็เสียมขุดหน้าดินลงไปขุดไปแค่เมตรเดียวเองค่ะ
เจอถุงดำต้องสงสัยหนึ่งใบ
พอเปิดออกดูเท่านั้นคุณผู้ชมเนี่ยคือมันลงไปไม่ลึกเลยนะคะเมตรหนึ่ง
อยู่ไม่นานก็เจอถุงดำ
พอเปิดถุงดำออกดูโอ้โห อวัยวะชิ้นส่วน เหมือนของศพมนุษย์อะค่ะ
เสื้อยืดคือถ้าสวมเสื้อยืดก็ต้องเป็นชิ้นส่วนศพมนุษย์แล้วล่ะ
เสื้อยืดคอกลมสีเหลืองสภาพเปื่อยผูพังฝังอยู่ใต้หน้าดิน
โรงพยาบาลสิริราชร่วมทำการตรวจสอบนะคะ
ครับการบุกจับแล้วก็ตรวจคนบ้านในครั้งนี้นะครับ
เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกจิระกฤษจามรุณพัฒน์นะฮะ
เป็นภูมิกับของพื้นที่ของบรชนนะฮะได้มีการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายเฉลิมชน
งะบัวอายุสี่สิบเอ็ดปีนะเป็นลูกจ้างของนายอภิชัยเจ้าของบ้านครับ
จับได้พร้อมของกลางก็คือยาเสพติดจำนวนหนึ่งจึงสอบสวนขยายผล
พบว่านายอภิชัยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนั้นน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องไป
ผัวพันกับเรื่องของการค้ายาเสพติด นอกจากนี้นายเฉลิมชนยังยอมรับสารภาพ
กับตำรวจชุดจับกลุ่มด้วยว่าช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยนะเคยช่วยนายอภิชัยนั้นไปฝังศพ
หญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งเอาไว้ในที่ดินรกร้างด้านหลังบ้าน
ซึ่งหญิงสาวรายนี้น่าจะเป็นคู่ขาของนายอภิชัยครับ

จึงเป็นที่มาของการขอหมายค้นในการตรวจค้นตรวจสอบ
แล้วก็ให้นายเฉลิมชนนั้นชี้จุดฝังศพ
ก่อนที่จะขุดเจอศพที่ฝังเอาไว้
ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพของหญิงสาวที่หายไป
ซึ่งคาดว่าจะเป็นร่างที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน
ผู้หญิงคนนี้ค่ะก็ทราบชื่อมาว่าชื่อนางสาวกุ๊กกิ๊กนะคะ
เป็นชาวจังหวัดสกลนครอายุประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าปี
ตำรวจก็พยายามเค้นนายอภิชัยนะเจ้าของบ้านนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าใคร
แต่ถามว่ารู้จักสาวไซไลน์คนนี้ไหมเขาบอกเขารู้จัก
ก็เขาเคยพามานอนด้วยที่บ้านนี่คือนี่คือนายอภิชัยนะ
เขาบอกเขาเคยพามานอนด้วยที่บ้านจริงตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว

นายอภิชัยเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอนางสาวกุ๊กกิ๊กมาถึงบ้าน

เธอก็เล่าให้เขาฟังว่าเพิ่งถูกรุมโทรมมา
เขาบอกว่าก็หวังดีจะพาไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่พอนางสาวกุ๊กกิ๊กรู้ว่าจะพาไปหาตำรวจเท่านั้นแหละค่ะ
ก็รีบหายหน้าวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลย

เค้นสอบหนักเข้าก็ยอมรับสารภาพ
แต่โดยดีว่าเขานี่แหละเป็นคนฆ่านางสาวกุ๊กกิ๊กจริง

ด้านหลังของผู้หญิงคนนี้มีรอยสักรูปปลาคราฟ ค่ะ

แล้วศพนั้นมีรอยสักคล้ายกับผู้หญิงเมื่อสักครู่

ตอนนี้ก็จะมีการนำชิ้นส่วนศพนั้นไปส่งพิสูจน์นะฮะ
ที่นิติเวชของโรงพยาบาลสิริราชนะฮะ

รายงานสดเข้ามาจากคุณนฤทธบุญนิ่ม
รายงานสดเข้ามาจากบ้านจุดเกิดเหตุที่ขุดพบศพ

ครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่นะครับใช้เวลากว่าหลายชั่วโมงนะครับในการนำร่างหญิงสาวรายหนึ่งนะครับที่ ตอนนั้นนะครับเห็นอยู่ด้านหลังของคุณผู้ชมนี้นะครับนำขึ้นมาจากหลุมนะครับซึ่งลักษณะนะครับมีรอยสักคล้ายกับสาวไซส์ไลน์ที่เคยคบหากับนายอภิชัยที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุนะครับซึ่ง

ในการขุดหลุมดังกล่าวที่ลึกประมาณหนึ่งเมตรนะครับโดยใช้เวลากว่า สองถึงสาม ชั่วโมงว่า
ขณะนี้นำศพผู้ตายขึ้นมาจากหลุมฝังศพแล้วโดยสภาพศพเบื้องต้น
ใส่ชุดเสื้อแขนกุดกับกระโปรงสั้น
ลายสก๊อตสีดำขาวชุดชั้นในนะครับ
ยังคงอยู่ในสภาพที่ยังอยู่สวมใส่ครบนะครับ
คุมร่างด้วยผ้าม่านสีเหลืองก่อนยัดลงถุงขยะสีดำจำนวนสี่ชั้นนะครับ
โดยศพผู้ตายนะครับเริ่มเน่าเปื่อยและก็ อ่า
โดยศพผู้ตายนะครับเริ่มเน่าเปื่อยนะครับ
แต่ก็ยังคงเห็นลายศักดิ์ที่บริเวณหลังเต็มแผ่นครับ ซึ่งจากหลักฐานที่พบเบื้องต้นนะครับ
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่านางใช่นางสาววรินทรหรือกุ๊กกิ๊กชัยเชษอายุ ยี่สิบสอง ปี
ผู้ตายจริงหรือไม่โดยต้องรอมารดาของผู้ตายเดินทางมาจากบ้านเกิด
มายืนยันเสียก่อนซึ่งอาจจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันอัตลักษณ์ด้วยครับ
ส่วนแนวทางการแจ้งข้อหากับผู้ต้องหานะครับทั้งสองลายมีหลักฐานชัดเจนในเรื่องของยาเสพติดและอาวุธปืนอยู่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีในส่วนของพฤติกรรมการร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพอีกด้วยครับ โดยหลังจากนี้จะเร่งประสานกับทางนิติเวช
เพื่อดูว่าศพมีบาดแผลหรือไม่และเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดกันแน่
เพื่อนำมาประกอบการแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการตายแก่ผู้ต้องหา
ซึ่งอยู่ในความควบคุมของตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองคนครับ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสภาพศพนั้นมีรอยรูปปลาคาร์ฟนะครับ
รอยสักอยู่บริเวณหลังเต็มเต็มหลังนะครับ
ซึ่งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหมู่สองตำบลท่าก้อนอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เพิ่งนำศพออกจากจุดที่ขุดพบศพนะครับ
เพื่อนำไปชนะสูตรเพื่อนำไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่นำศพขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับว่าเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเอ่อ พี่กู้ภัยครับ ตอนนั้นที่รับแจ้งเนี่ยครับ
มาที่จุดเกิดเหตุแล้วพบเจออะไรบ้างครับก็พบเจอเป็นถุงสีดำครับ
ถุงสีดำอยู่ในหลุม ที่เจ้าหน้าที่เขาได้ขุดมาเบื้องต้นแล้วครับ
แล้วก็เอามีดกรีดดูว่าภายในเป็นอะไรพบว่าเป็นร่างผู้เสียชีวิตอืม
ศพเนี่ยถูกทำอยู่ในลักษณะแบบไหน คุดคู้นะฮะ
แม่ค้าแล้วคุดคู้อยู่ในในถุงสีดำครับ
ซ้อนกี่ชั้นแล้ว สี่ครับ ลักษณะนี้คาดว่าน่าจะใช้เวลานาน
ฝังอยู่นาน น่าจะนานอยู่ฮะอืม
ความลึกของหลุมศพเนี่ยลึกประมาณเท่าไหร่เมตรครึ่งครับ
อืมครับลักษณะศพเบื้องต้นเรามีการดู มีการเอ
มีสภาพศพถูกทำร้ายร่างกายอะไรไหมครับ ไม่พบบาดแผลครับ อืมครับไม่พบบาดแผลเลย ใช่ครับ
หลังจากนี้ก็จะเอาไปที่ไหนยังไง ส่งต่อนิติเวชศิริราชครับ อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการสอบถามนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนเอามาไว้ในมาขุดศพไว้
อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบครับ คือมาครับ รับแจ้งก็คือมา ครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเสียงที่อยู่ในเหตุการณ์วันวันนี้นะครับ
ที่มีการขุดพบศพนะครับ อ่า ต่อนะครับอ่ารายงานข่าวนะครับ
แจ้งว่าสำหรับเหตุผลที่นายอภิชัยหรืออาร์ตลงมือฆ่าผู้ตายนั้นนะครับ
เนื่องจากว่าฝ่ายชายนะครับรักฝ่ายหญิงมาก
ไม่อยากให้ฝ่ายหญิงนะครับหนีไปไหน
อยากที่จะขอฝ่ายหญิงให้อยู่กับตัวเองตลอดเวลานะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่านาย
พี่ชัยยอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าก่อเหตุฆ่านางสาววรินทรจริง
โดยช่วงที่เกิดเหตุประมาณปลายเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ตนเองได้นำผู้ตายมานอนค้างที่บ้านพัก
จากนั้นนายอภิชัยซึ่งอ้างว่า ได้เสพยาและมีสัมพันธ์เพศนะครับ
กับผู้ตายจึงเกิดความรู้สึกรัก
สั่งให้ผู้ตายลงไปนอนในหีบเหล็กนะครับที่เป็นของกลาง
ซึ่งพบภายในบ้านก่อนที่จะถูกล็อกกุญแจมือ
ปิดหน้า ครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับนายธวัชชัยนะครับ
ก็ถูกตำรวจสนเพชรเกษมนะครับ
นำตัวไปที่สอนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็ได้เดินทางมาที่สอนอเพื่อดูศพของผู้หญิงที่ขุดพบด้วย
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด ครับ
ขอบคุณคุณนฤทธินะฮะก็เป็นความคืบหน้าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
สุดท้ายหีบต้องสงสัยที่พบในบ้านก็คือหีบที่ไว้ใช้เก็บศพนั่นเองนะคะ
แล้วก็เอาร่างนั้นไปฝังในดินประมาณเมตรครึ่งใส่ถุงดำสี่ชั้นท่าทางแบบคุดคูแล้วก็ฝังไว้ในใต้ดิน
ใช่ค่ะสุดท้ายก็รวบตัวได้แล้วนะคุณผู้ชม